เมื่อคืนนี้มีวัยรุ่นเขาไปเที่ยวงานชักว่าวเขาดาวกัน
ที่บุรีรำเดี๋ยวเราจะมีรายงานสดมาอีกรอบหนึ่ง

แล้วจังหวะที่เขาไปงานกันเนี่ยกลับมาแล้วนะ
กลับมาแล้วแต่ได้ยินเสียงปืนดังอยู่ที่ถนนใกล้กับแถวบ้าน
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกไปดูกันตอนตีหนึ่ง
ปรากฏว่าถูกยิงบาดเจ็บกันไปสี่นะฮะค่ะ
สองในสี่นี่คือสาหัสนะครับ
นี่คือร่องรอยบาดแผลต่างนะครับทุกผู้ชมครับ
มีคนหนึ่งกระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่ต้นขาด้านหลังนะฮะ
อีกคนนึงกระสุนก็เจาะเข้าที่แผ่นหลัง
คือสองคนนี้นี่เจ็บหนักนะฮะต้องผ่าตัดนะครับ
อีกสองคนเนี่ยถูกยิงเหมือนกันแต่ว่าบาดเจ็บไม่หนักเท่าสองคนนี้
สี่คนนี้ถูกยิงตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาที่ถนนสามแยกโกรกขี้หนู

นี่อีกสองคนนะฮะรวมเป็นสี่คน
คือพ่อแม่ผู้ปกครองเขาบอกโอ้โหเขาห่วงเหลือเกินค่ะไม่รู้ว่าใครเนี่ยมันไล่ยิงกันเนี่ย
แล้วจากนี้ไปจะปลอดภัยหรือไม่
เราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ไปคุยกับสองคนที่บาดเจ็บแต่ว่าหมอให้กลับบ้านได้แล้ว

เมื่อคืนนี้เขาไปกับเพื่อนหกคน
ได้ยินเสียงปืนดังอยู่ที่ถนน

คือเขาเนี่ยมากันหกคนตรงกลุ่มนี้

ก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกไปดูกัน

พอขี่ไปถึงสามแยก

ขี่จักรยานยนต์มาสามคัน

คือน้องเขายืนยันว่าเขาไม่รู้จักนะครับ
ไม่ได้มีเรื่องด้วยก็พากันขี่รถหนี
กระสุนนี่เข้าแขนเข้าหลังเข้าขา

ที่มากันเนี่ยมีอยู่สองคันนะ

มีสองคันเนี่ยขี่หนีไปต่อ
คือจนมารู้ว่าเอ้าที่ขี่หนีไปต่อก็โดนอีก

สาหัสสองแล้วก็เจ็บอีกสองรวมเป็นสี่คน
พวกผมก็ได้ยินเสียงเสียงปืน
เสียงปืนก็เยอะเยอะอยู่ครับ
แล้วผมก็เลยคุยกับเพื่อนที่น้องมา

ว่าไปดูไปดูไหม

ตอนแรกผมบอกจะบอกเพื่อนว่าไม่ไปหรอกกลับ

ยูเทิร์นกลับมาแล้วก็ไล่มาเลย

นัดหนึ่งนัดหนึ่งโดนหลังเพื่อนอีกคนนึง
นัดที่สองก็น่าจะโดนผมนี่ครับ

เป็นห่วงเพื่อนได้ยินเสียงปืน

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ช่วงเกิดเหตุ

ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะ

พากันวิ่งหนีมาหลบที่หน้าบ้านเขาด้วย
ก็เลยบอกเอาไปหลบนู้นที่มืดนู่น
สักสิบนาทีเนี่ยมีกลุ่มมือปืนขี่รถมาแต่ว่าก็ขี่หายไป ซึ่งแถวนี้ ค่ะ
เนี่ย ที่เราคุยด้วยเนี่ยชาวบ้านบอกว่าวัยรุ่นเนี่ย
ไล่ยิงกันเป็นประจำเลยนะฮะเลยรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะ
ไม่รู้ว่าไหนจะถูกลุกหลงหรือเปล่าอยากให้เจ้าหน้าที่หาทางป้องกัน

กันเอาบูจักกันขึ้นจะมาแบบ มาทำร้าย
มีพ่อของวัย
เจ็บนะครับบอกว่าลูกชายถูกยิงที่ต้นขาขวานะครับ
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลเพื่อนของลูกอีกคนนึง
กระสุนเข้ากลางหลังเลยนะฮะกระสุนนี่ฝังในอยู่เลยนะ
ต้องรอการผ่าตัดนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พ่อบอกว่าอุกอาจมากอันตรายมากนะ
อยากให้คนก่อเหตุแบบนี้เนี่ย
จะทำไปเพราะความคึกขนอง
หรือว่าจะทำไปเพราะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คิดถึงหัวอกของคนอื่นบ้างนะ
เขาต้องมาบาดเจ็บกันแบบนี้
เนี่ย มันคดีนี้น่าจะเป็น ถึงขั้นพยายามฆ่านะครับ มันจะหมดอนาคตเลยนะอายุยังน้อยอยู่ อยากให้ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี
ของพ่อแม่ อ่ายังไล่จับไม่ได้นะครับ